ข้อเด็ดข้อดีของก๋วยเตี๋ยวเรือคลองกรุงอยู่ตรงไหน
ก็คือว่ามันเป็นน้ำซุปน้ำซุปเนี่ยก็จะรสชาติเข้มข้นใช่ไหมครับผม
น้ำซุปมันเป็น original แล้วก็จะมีหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นที่ดังๆหน่อยที่คนชอบ
เพราะว่าเราใช้เตาถ่านตุ๋นเป็นเตาโบราณครับเดี๋ยวมันจะเป็นเตาแบบเหมือนเตารุ่นตายายอย่างนี้ ใช่ ครับผม
แล้วก็จะมีเรื่องของพวกลูกชิ้นอะไรอย่างนี้บางคนก็เอาแบบลูกชิ้นสั่งลูกชิ้นอย่างเดียว
ชอบสั่งแบบลูกชิ้นลวกมาสามสี่จาน
ทำไมตั้งชื่อว่าไก่ลืมตัวล่ะ คือที่ร้านนะคะเราจะไม่ขายตัวไก่เลยค่ะ

ปกติในตู้ก๋วยเตี๋ยวเนี้ยเขาจะห้อยไก่ห้อย

สำหรับคาเฟ่คันทรี่เองเนี่ยก็มีอาหาร

มีทั้งไทยยุโรปอิตาเลียนค่ะ

จากเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารด้วยนะครับผม
อัลโลฮอเห็นบรรยากาศทะเลแบบนี้รู้สึกคันปาก
อยากจะทักทายคุณผู้ชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องแบบฮาวายฮาวายสักนิดหนึ่งจ้า
วันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรงอย่างนี้แน่นอนค่ะว่าเรามีนัดกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
กับรายการเส้นหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่จัดหนักจัดเต็ม
แถมมีเมนูเส้นเยอะมากเวอร์ก็เล่าเส้นเป็นเรื่องไงจะใครละจริงไหม
วันนี้นะคะเราอยากจะชวนแฟนๆรายการโบ๊ะซันบล็อกแล้วออกมาท้าแดด
ตามหาเมนูเส้นแสนสุขที่บางแสนจังหวัดชนบุรีไปด้วยกัน
โดยแต่ละเมนูแต่ละร้านที่เราคัดสรรมานั้นบอกเลยว่าเด็ดเวอร์
เริ่มกันด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเก่าแก่กว่า สี่สิบ ปี
สู่การพัฒนาต่อยอดโดยหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงลูกชายคนโตของคุณท็อปดารณีนุชที่ร้านครองกรุงก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟ
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสูตรสมุนไพรขวัญใจวัยรุ่นบางแสน
รับประกันความอร่อยจนลืมอิ่มที่ร้านไก่ลืมตัวนะบางแสน
ปิดท้ายกับแพนเน่คาโบนาร่าและสปาเกตตี้ปลาแซลมอนผัดพริกกระเทียม
คาเฟ่หนึ่งเดียวที่เสิร์ฟครบทุกเมนูข้าวหวานในบรรยากาศโมเดิร์นโตเกียว
ไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้ยังยียวนชวนฟินขนาดนี้

เฮียน็อตของเราพร้อมพาคุณผู้ชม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

บ้างครับแน่นอนก็ต้องนึกถึงทะเล

นะครับเรามีเมนูเส้นเด็ดมา

หยุดเสาร์อาทิตย์ของคุณเนี่ยเป็นวันหยุด

แล้วตามเราไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

ชายทะเลที่รกร้างเป็นส่วนหนึ่งของ

ทั้งปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก
จอมพลปพิบูลสงครามได้มีนโยบายในการสร้างสถานตากอากาศขึ้น
จึงทำให้บางแสนเริ่มมีชีวิตชีวาและเป็นที่รู้จักนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบหก ปี บางแสนได้ถูกพัฒนาและดูแลจากหน่วยงานต่างๆ
โดยเฉพาะเทศบาลตำบลแสนสุข ที่ได้เข้ามาจัดระเบียบร้านค้าปรับปรุงภูมิทัศน์ และความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่
จึงทำให้บางแสนในวันนี้กลับกลายเป็นชายหาดที่งดงามและเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ที่ใครต่อใครต่างก็แวะมาชาร์จแบตและเติมพลังในวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
จากสถิติที่ได้มีการรวบรวมล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บางแสนมีผู้มาเยี่ยมเยียนและนักท่องเที่ยวรวมมากกว่า หนึ่งล้านแปดแสน ราย
โดยแบ่งออกเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนรายค่ะ
ส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีกว่า หนึ่งแสน ราย สร้างรายได้ให้กับบางแสนถึง ห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
โดยชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดแห่งนี้มากที่สุด ห้า อันดับก็คือ จีน รัสเซีย เกาหลี อินเดีย และเยอรมันค่ะ
ทำให้บางแสนเป็นสถานตากอากาศที่มีความหลากหลายในทุกๆด้าน รวมถึงเรื่องอาหารการกินด้วยค่ะ
แต่สำหรับเล่าเส้นเป็นเรื่องก็คงจะเน้นไปที่เมนูก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นนานาชาติที่เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชม
มค่ะ
เริ่มต้นร้านแรกกันด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเก่าแก่กว่าสี่สิบปีนะครับ

เจ้าของร้านเนี่ยนะครับเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงนะครับ
เขาเป็นลูกชายของพี่ท็อปดารณีนุษย์ของเรานั่นเองนะครับ
พูดแบบนี้แล้วหลายคนคงจะรู้จักร้านครองกรุงนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เข้าไปสืบสาวราวเส้นคลองกรุงพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

ตอนนั้นเล่นละครเรื่องเดียวแล้ว

เรียนบริหารจัดการการโรงแรมอินเตอร์ครับ
ของตัวเองไงครับแล้วก็คืออย่างร้านอาหารมันก็เป็นอืม
อย่างหนึ่งที่เราเรียนมาก็เลยว่าจะลองทำดูครับผม ใช่ ลองฝึกจากที่เราเรียนมา ลองมาทำเล็ก ๆ ดู
ใช่ อนาคตก็ขยายขยายเติบโตขึ้นไปว่ากันไปนะครับผมสำหรับร้านคลองกรุงปัจจุบันนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดมาได้ประมาณปีนิดๆครับปีเศษๆครับ

คือเราเบื่อกรุงเทพเราอยากจะออกมาอยู่ต่างจังหวัดครับ
เป็นความอินดี้ส่วนตัวเลยอันเนี้ยว่า
แบบเราไม่ชอบรถติดเราไม่ชอบความเครียดไม่ชอบอะไรพวกนี้ในกรุงเทพ
ก็เลยว่าอยากย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วที่เนี่ยมีพอดีมีเพื่อนอยู่
แล้วก็แบบมีรู้จักคนอยู่ที่นี่บ้างก็เลยว่าเออมาเปิดที่นี่ดีกว่า
ลองดูปีกว่าแล้วนะครับผม
สูตรก๋วยเตี๋ยวไปเอามาจากไหนเห็นบอกว่าสูตรเก่าแก่สี่สิบปีเลยที
จากร้านแจ้วรสเจ็บครับที่ซอยวิภาวดีสิบหกนะครับผมโชคชัยร่วมมิตร
ก็แกขายมาตั้งแต่แบบยังต้องพายเรืออยู่ในอนุสวรีครับผม
ก็ไปขอแกเออแบบอยากหัดทำอะไรอย่างเงี้ยแกก็ยินดีที่จะสอนให้

ฝึกอยู่นานไหมกว่าจะได้สูตรที่เหมือนป้าแจ๋วอะ

ไปแต่เช้าไปช่วยเขาทำน้ำซุปไปซื้อของ
ของขึ้นลงรถเวลาออกงานผมก็ไปเป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งครับ
คือทำทุกอย่างเลยทำทุกอย่างเลยจนรู้หมดเลยว่า

เอาล่ะข้อเด็ดข้อดีของก๋วยเตี๋ยวเรือคลองกรุงอยู่ตรงไหน
เพราะว่าเราใช้เตาถ่านตุ๋นเป็นเตาโบราณครับ
เข้าไปดูหลังร้านก็เลยมันจะเป็นเตาแบบเหมือนเตารุ่นตายายอย่างนี้เลยใช่
แล้วก็จะมีเรื่องของพวกลูกชิ้นอะไรอย่างนี้

ชอบสั่งแบบลูกชิ้นลวกมาสามสี่จาน
บางคนก็ชอบหมูตุ๋นอย่างเดียวเนื้อตุ๋นอย่างเดียวก็มีใช่
ฟังแล้วข้อเด็ดคือน้ำซุปและหมูตุ๋นเนื้อตุ๋น

เชิญครับผม ไปเลยครับผม

ให้กับความทุ่มเทของน้องกัสในการเรียนรู้

ชนิดที่เรียกว่าตั้งแต่ขนของ
จนกระทั่งได้ปรุงซุปและก๋วยเตี๋ยวด้วยตัวเอง
ฝึกปรือฝีไม้ลายมือจนเชี่ยวชาญได้ถึงที่
ก็ถึงเวลามาเปิดร้านเป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะ
เอ๊ะชักอยากรู้แล้วสิคะว่า
อะไรคือทีเด็ดของร้านครองกรุงกันนะ
นี่ครับผมนี่คือหม้อหมูนะครับ
พร้อมแล้วนะครับผมอันนี้หมูเลยนะครับผม

ลูกเล็กเด็กแดงมากินก็จะเป็นน้ำซุปใส
น้ำใสจะเป็นแบบนี้นะในน้ำใสเราใส่อะไรบ้าง
น้ำใสก็จะมีเล้งใช่ไหมครับแล้วก็มีพวกปกติเลย
รากผักชีมีต้นหอมมีอะไรอย่างนี้ครับผม

คือพอเคี่ยวไปนานๆเนี่ยมันก็จะเปื่อยแล้วมันก็จะแบบ

เนื้อไปเลยนะตรงนี้ต้องใช้เวลาเคี่ยวนานไหม
ไม่นานมากครับประมาณชั่วโมงนิดๆก็ได้

แล้วก็มีใส่กะทิลงไปด้วย

นี่พอตักตักขึ้นไปนะพอได้กลิ่น
มันมีความหอมมันขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม

เราจะใส่เนื้ออย่างเป็นชิ้นอย่างนี้ เลย โอ้โห นี่

อันนี้มันเป็นแค่แบบเหมือนส่วนเนื้อน่องครับ

คือเราใส่เนื้อในส่วนที่ทำเนื้อตุ๋นเนี่ย

ใช่เพราะว่าเนื้อเนี่ยมันต้องใช้เวลาเคี่ยว

เพื่อที่ให้มันออกรสชาติชัดเจนนะครับผม

คล้ายกันแต่เทคนิคอยู่ที่การเอาเนื้อเนี่ยเข้าไปต้มด้วยเลย

อะรู้น้ำซุปแล้วไปต่อเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนี่ยัง ไงไหน ขอดูหน่อยนี่ครับ ผม

เอาวิธีอุ้ยทำไมมันดูแบบว่าเข้มข้นจังเลยอะ
เพราะว่าเราตุ๋นแบบเราใช้เวลาตุ๋นนานครับ
ตุ๋นในหม้อที่เป็นแบบเป็นเตาถ่านเสร็จใช่ไหมครับ
แล้วก็จะย้ายเข้าไปในหม้อหุงข้าวที่เหมือนหม้อตุ๋นต่อ
เพราะงั้นเนี่ยมันก็ยังจะไม่ได้หยุดกระบวนการในการตุ๋น

คือตุ๋นทิ้งไว้ทั้งวันเลยใช่เหมือนตุ๋นทิ้งไว้ทั้งวันมันก็จะเข้มข้นทั้งตัวน้ำ
ตัวเนื้อนี่มันก็จะเข้าไปแบบในเนื้อเยอะขึ้นไง
ทั้งหมูและเนื้อเหมือนกันเลย วิธีการเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยครับใช่ครับ

เนื้อน่องไป ใช่เวลาเอาลงเนี่ยก็เอาลงแบบทีละสองสามโลเลย
ไปต้มในนี้ก่อนแล้วก็เอาขึ้นมาเนี่ยก็เอามาพักไว้แล้วก็หั่น
แล้วก็ค่อยตุ๋นต่อแล้วก็มีเอ็นด้วย

คือมันก็จะมีอ่าใช่ครับมันจะมีติดแบบกระดูกแบบเหมือนกระดูกอ่อน ตัวนี้เลยนะ
เอาล่ะนี่คือเคล็ดลับความอร่อยของร้านนะครับ

มีหมูสดหมูสับมีเครื่องในใช่ไหมครับ
อีกอย่างหนึ่งที่คนชอบก็คือลูกชิ้นกุ้งทอดครับ

และวัยรุ่นอย่างเรามาร้านครองกรุงนี่
เราจะต้องทานเมนูอะไรที่เป็นเมนูแนะนำ เมนูที่เอ่อ

ก็จะเป็นชุดหม้อไฟหมูน้ำตกครับผม
หม้อไฟหมูน้ำตกเอาเลย
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ความเลิศเลอของเนื้อตุ๋นและหมูตุ๋นเนี่ยยากที่จะพรรณนา เพราะอย่างที่น้องกัสบอกแหละ
เขาต้องตุ๋นด้วยเตาถ่านก่อนจะเอามาตุ๋นต่อ
ด้วยเตาไฟฟ้ายาวไปตลอดทั้งวัน

ซึ่งจะทำให้หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นยังคงนุ่ม
ชุ่มน้ำอยู่ตลอดทั้งวันนั่นเอง

และเมนูไหนเป็นเมนูยอดฮิตของที่นี่

แล้วช่วงหน้ามาฟินไปพร้อมกันค่ะ
นี่หว่า ใช่ครับผมคือมันข้นอยู่แล้ว
เหมือนที่บอกว่าเราใส่ทั้งกะทิลงไปด้วย

มีความหอมของเครื่องเครื่องพะโล้พวกนี้อยู่แล้วนะครับผม
แล้วก็มีความหวานมันของตัวกะทิที่ใส่เข้าไป ใช่ครับ